ท่านผู้ชมครับเคยได้ยินเรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์
ความเฮียนของสารเจ้าที่ผีน้องป้ายไหม ดิฉันไม่เคยได้ยินผีน้องป้ายนะ
ยังไม่เคยคือชื่อเขาแปลกมากอะคือชื่อไม่น่ากลัวเลยอะ
ผีน้องป้ายเพราะเขาอยู่ที่ป้ายรถเมย์ อ๋อตกใจนึกว่าเขาจะวิ่งมาป้ายอะไรตอนกลางคืน
ใช่ป้ายรถเมย์ที่สมุทรปราการนะครับดูเพจนี้ก่อน
เพจที่นี่สมุทรปราการค่ะได้โพสต์เรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์ของที่นี่เอาไว้นะฮะ
ป้ายรถเมย์ตรงนี้นะครับ คือสืบเนื่องมาจาก เคยมีศพเด็กทารกเนี่ย
ถูกทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็มีคนมาเจอก็เรียกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรมา ค่ะ
แต่คนที่มาเจอหรือว่าชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็บอกกับเด็กที่ถูกทิ้งเอาไว้นะ
บอกโอ้โหยังไงก็ขอให้ได้โชคได้ลาบเถอะถ้ามีโชคมีลาบนะเดี๋ยวตั้งศาลให้
ปรากฏว่าถูกโชคใหญ่กันหลายคนนะครับคนที่ถูกโชคใหญ่เขาก็เอาสารมาตั้งให้
เอาเนี่ยฮะ นมน้ำแดงของเล่นอะไรพวกนี้เอามาให้เยอะแยะไปหมด นะครับ อ่า
ตั้งสารไว้ให้นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของสารเจ้าที่ผีน้องป้ายนะครับ
อยู่ที่ป้ายรถประจำทางสาย ยี่สิบห้า นะครับ หน้าสนามฟุตบอลบลูอารีนาริมถนนแพร่กษา
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสาร
ที่นี่สมุทรปราการนะครับ ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อย
ให้เห็นกับตาใช่ไหม อ่า ขอไปดูหน่อย ดูที่มาก็พอ
เห็นกับตาไม่ต้องก็ได้ เห็นตอนนี้ก็พอ กลัวเหรอคะ
แต่กลางคืนเราก็ไปนะดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ใครมานั่งรอรถเมย์นี่คงแบบแม่ ไม่มีเลยนะ
ก็ตอนนี้จังหวะอาจจะยังไม่มีแต่คนมาใช้บริการเขาคงมีนั่นแหละ
เห็นไหมแต่เหมือนกับมีคนเป็นเพื่อน
เราไม่ได้อยู่เดียวดาย อ่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
แบบไหนมันดีกว่ากันเป็นคุณอะคุณเลือกแบบไหน มีสารด้วย
มีโอ้โหมีน้ำแดงนมกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยนะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
ป้ายรถเมย์ตรงนี้นะครับ ก็ คือมีสารเจ้าที่เป็นสารไม้อยู่ด้วยนะฮะ
สารทรงไทยนะครับด้านในศาลมีตุ๊กตา
เด็กผู้หญิงอยู่หนึ่งตัวนี่ฮะสภาพก็เก่าหน่อยแล้วฮะ
เพราะว่าอยู่ริมถนนนะครับด้านบนศาลเขียนข้อความเอาไว้นะครับ
ด้วยปากกานะฮะ ปากกาสีดำ
น้องป้าย เพศชายนี่ฮะก็เลยเป็นที่มาของผีน้องป้าย
น้องป้ายอะป้ายรถเมย์นะครับ
แล้วก็มีตัวลงตัวเลขเขียนเอาไว้นะฮะเป็นเลขที่ของศาลอะไรพวกนี้นะครับ
ที่หน้าศาลก็มีโต๊ะมีของเส้นไหว้ที่คนเอามาวางไว้ให้นะฮะ
ทั้งน้ำดื่มทั้งกล่องนมอะไรพวกนี้นะครับ
ได้คุยกับเจ้าของสนามฟุตบอลบลูอารีน่านะฮะ
เพราะว่าป้ายรถเมย์ตรงนี้เขาอยู่หน้าสนามฟุตบอลนะครับ
นายพงศิริปิยนันทวารินนะครับ เราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าอย่างนี้ เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ย
ที่สนามฟุตบอลหลังป้ายรถเมย์แห่งนี้เนี่ย
มันเป็นป่ารกสภาพค่อนข้างน่ากลัวมีป้ายรถเมย์เก่าอยู่ที่หนึ่งนะครับ
แล้วมีสารพระภูมิตั้งอยู่ในป้ายรถเมย์
ไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมามีคนเคยบอกว่าอยากให้รื้อสารหลังนี้ออก
แต่ไม่ได้ลื้อนะก็เลยอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
ส่วนตัวไม่เคยเจอความผิดปกติอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นความเชื่อของชาวบ้านมากกว่ามั้ง

ก็เขาอยู่ในในศาลนะฮะ

ก็เนี่ยเขาเขาอยู่กันไว้ตั้งนานแล้วไม่มีใครกล้าเอาออก

แล้วทางแม่ผมเนี่ยจริงเขาจะลื้อด้วยนะตอนแรก
แต่ทางอาจารย์เขาลืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามันยังไม่ได้ลื้อ
แล้วก็เป็นข่าวมาทุกวันนี้มันน่ากลัว
มันดูหลอนดูกลัวคนไม่ค่อยกล้ามาแถวนี้ไง แต่ถ้าคนในพื้นที่เขาก็จะนั่งรอรถเมล์ปกติ ปกติครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะนั่งไกลหน่อยนะ
ไม่ค่อยนั่งใกล้ศาลเขา
เราก็ได้คุยกับพนักงานบริษัทคนหนึ่ง
มารอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย์นะครับ
นายทศวรรษนะฮะอายุสามสิบคนนี้นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นไปคุยด้วยนะ

ค่ำมืดเนี่ยเขาบอกเขาก็มารออยู่เป็นประจำอะ

บอกกับเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านเล่าว่า
ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีคนเห็นเงามืด

หลายคนก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องป้ายหรือเปล่า
ยังสิงสถิตอยู่ในศาลตรงนี้หรือเปล่านะครับ
หลังจากเคยมีคนพบศพเด็กทารกอยู่แถวนี้

ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ประจำนะฮะ

ได้ยินเสียงร่ำลือมานะ นะฮะ ค่ะ

มักจะมีผีเด็กผู้ชาย
มาหยอกล้อคนที่มารอรถเมย์

แต่ถ้าเจอแล้วมาเต้นอย่างนี้คงไม่กลัว
ตายแล้วน้องเอ้ย อันนี้ผมพูดเอง บางคนเขาก็เล่าว่ามี
ก็อาจจะมีอยู่

ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่พี่

แต่ก็มีคนเอาขนมเอาน้ำอะไรมาไหว้ตลอดเหมือนกัน

พอเห็นศาลมาตั้งอย่างนี้แล้ว

อะไรเนี่ยใช่ไหม กำลังดังใช่ไหม พูดต่อ แต่ทุกคนรู้ว่ามันคือเพลงอะไรถ้ามันชัดเจนอะ
นี่ฮะคุณทศวรรษก็บอกว่าก็มานั่งรอรถเมย์ประจำนะฮะ
ตรงนี้เขาเป็นสารที่ทำไว้ให้นะครับ

ยังอีก ยังจะปล่อยออกมาอีก
ไม่ใช่ตู้ปันสุกนะอย่าไปเผลอหยิบน้ำแดงมาดูด
คุณหน้าสารขนาดนี้ใครก็จะทำ

เรายังได้ไปคุยกับนายนรงศักดิ์
สนามสุขอายุหกสิบปีนะฮะนี่ฮะ
คุณลุงนรงศักดิ์นะครับแกมีอาชีพเป็นกระเป๋ารถเมย์
คนที่มาตั้งสารพระภูมิที่ป้ายรถเมย์นี้นี่แหละ

นี้นี่เองนะเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้

นั่งเลย นะลุงจะเล่าให้ฟัง อะ
คือตอนนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยเอาเด็กทารกที่เป็นศพแล้วเนี่ยมาทิ้งที่ป้ายรถเมย์แห่งนี้
เด็กเนี่ยตายแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

นี่ลุงบอกลุงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ห้าปีก่อน

ลุงเขาก็เนี่ยผ่านไปผ่านมาแถวนี้

แล้วทีเนี้ยหลังจากเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรมาดนจิตดนใจนะครับ

อยากจะมาที่ป้ายรถเมย์แห่งนี้นะ
ก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยมาคนนึงนะครับ

กะว่าให้วิญญาณเด็กคนนี้ด้วยความสงสาร

แล้วก็เลยตั้งชื่อเรียกตอนนั้นเรียกเล่น

เอานมมาให้นะลูกอะไรประมาณอย่างนี้

ถ้าเกิดให้โชคให้ลาบพ่อเนี่ย

ปรากฏว่างวดนั้น
ลุงนรงศักดิ์ถูกลอตเตอรี่จริงนะฮะ
เลขท้ายสองตัวสิบใบ
ก็เลยต้องมาตั้งศาลให้นะครับ
แล้วทีนี้คนก็มาขอโชคขอลาบตลอด
ลุงนรงศักดิ์บอกว่าจริงแล้วอยากจะทำสารให้ใหม่นะฮะ

เพราะว่ามาอยู่ในป้ายรถเมย์แบบนี้

ผู้โดยสารมารอรถเมย์เขาจะกลัว
แต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าวิญญาณของน้องป้ายเนี่ย

ส่วนใหญ่คือให้โชคให้ลาบมากกว่า
ตอนเช้าแหละเขาถึงได้รู้ว่า
เป็นเด็กไปนอนอยู่ในในโอ่งเสียชีวิต
ร้านค้าที่ขายของครับไม่เจอ
พ่อซื้อไอ้นี่นมให้นะลูกนะ
ผมก็จุดทูบจุดเทียนบอกเขา

จากเกือบเกือบถึงเนี่ยสองหลอด

สงสัยน้องป้ายให้หวยแล้วล่ะก็

ถูกสิบใบมาออกหนึ่งหนึ่งครับออกข้างล่าง
ดีใจนะแล้วก็ผมก็ซื้อบ้านมาให้เขา
จากนั้นมาก็มีคนที่เขาเห็นเขาก็ถูกบ่อยนะ
เขาถูกถูกอยู่มันมีของมาถวายเต็มเลย
เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าเอ๊ะสารน้องป้ายมายังไง

เจ้าของสนามฟุตบอลเขาบอกว่าเขาก็เห็นนั่นแหละ
มาห้าปีแล้วเขาก็ไม่มีใครกล้ารื้อเหมือนกัน

ค่ะแต่ว่าถ้าฟังจากที่ลุงนรงศักดิ์พูด
สงสัยน่าจะมีคนไปเยี่ยมน้องป้ายเยอะแล้วนะทีนี้
ก็เผื่อน้องเขาจะเต้นให้ดู